คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะต้องตามกันต่อกับเหตุการณ์โครงการทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังทรุดตัวลงมาตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะแน่นอนต้องหาสาเหตุช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเคลียร์พื้นที่และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขาอาศัยกันอยู่แถวนั้นคือเราได้เห็นคลิปภาพช่วงเวลาที่

กำลังจะขับผ่านพอดีแล้วกำลังซุดตัวลงมาพอดี
ต้องหักหลบกันแบบที่เห็น
คนงานก่อสร้างวิ่งหนีตายกันนะคะ
ส่วนอีกคลิปค่ะเป็นมุมที่จะเห็นชัดกว่านะคะ
ช่วงคานของสะพานก่อสร้างที่เริ่มซุดตัว
แล้วก็ไหลเลื่อนเป็นทางยาว
โครงเหล็กนั่งร้านที่ประคับประคองชิ้นส่วนการก่อสร้าง
ก็เริ่มถลายซุดตัวลงมาแบบนี้
ส่วนมุมที่มีคนอยู่ในปั๊มน้ำมัน
ใกล้กับจุดเกิดเหตุถ่ายเอาไว้
เป็นช่วงสะพานซุดตัวลงมาแล้ว

เพราะว่าสะเก็ดปูนอะไรโอ้โหมันกระเด็นฝุ่นคลุ้งเต็มไปหมด
รถของคนที่จอดอยู่ในปั๊มหลายคันติดค้างนะคะ

เพราะเศษชิ้นส่วนความเสียหายมาปิดทางเข้าออกของปั๊มน้ำมันตรงนี้ค่ะ
ส่วนอีกคลิปนึงค่ะมีคนเอาไปโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์
ก่อนสะพานจะถล่ม
นี่นะคะหลายคนสังเกตว่าในคลิปจุดที่ถล่ม
ถ้าดูดีไม่แน่ใจว่าเสาแอ่นอยู่ด้วยหรือเปล่า
นี่คือก่อนเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เดี๋ยวมันจะมีอยู่เสาเสาหนึ่งที่คนเห็นคลิปนี้ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
มันแอ่นหรือเปล่าแล้วหลังจากเนี้ย เห็นไหมคะ

อันนี้ยังไม่เกิดเหตุคุณผู้ชมลองสังเกตดู
ทีนี้ค่ะพอหลังเกิดเหตุ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าช่วงที่คานปูนเริ่มซุดตัวค่ะ
เสียงดังมากแล้วก็เริ่มเห็นคนวิ่งหนีตาย

คนงานที่ทำงานอยู่ด้านบน
ร่วงหล่นลงมาคือเห็นต่อหน้าต่อตาว่าร่วงหล่นลงมาหลายคนเลยอะค่ะ

อ่ามันสะเทือนแล้วมันมาปุ๊บมาเลยอะ

เราเราก็ไม่ค่อยไม่ไอ้นี่
รู้สึกกลัว วิ่งจากผู้หญิงอีกคนวิ่งมาถึงเนี้ยแล้วมัน
แล้วมันฝุ่นมันตลบมันตลบเลย

ล่วงลงมาตุบตับตุบตับนะที่ที่
มันเนี่ยพบว่าคนงานไปอยู่ข้างบน

ล่วงลงมากันเลยอะ

เขาก็ทำงานอยู่ข้างบน

ร่วงลงมา
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่อยู่ในรถที่ขับผ่าน
ตอนที่สะพานถล่มพอดีเลยค่ะ
นางสาวจำเนียนและนายเผชิญสองสามีภรรยา
โอ้โห รอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะคะ

พอสามีเลี้ยวรถออกมาจากห้างได้ไม่กี่วินาทีได้ยินเสียงดังมาก
พอมองขึ้นไปเห็นกับตาว่าสะพานกำลังถล่มลงมา
เลยบอกสามีให้เร่งเครื่อง
พ้นจากแนวคานสะพานที่ถล่ม
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า
รถเครื่องดับ

หลังจากนั้นต่อหม้อสะพานก็หล่นลงมา
ห่างจากหน้ารถไม่ถึงสองเมตร
แล้วพอมองไปรอบฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลย
ตัดสินใจวิ่งออกมาจากรถ
ไปขอความช่วยเหลือในปั๊มน้ำมัน
พอตั้งสติได้ตกใจมากนะคะ
คือบอกเลยว่าถ้ารถไม่ดับคือรถถูกต่อหม้อสะพานหล่นลงมาทับแน่นอนรถคันนี้ค่ะ
คือรถดับพอดีถ้าขับต่อไปคือต้องหล่นมาทับแน่

เรื่องของความเชื่อนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าคล้องพระอะไรถึงรอดมาได้นี่ค่ะ

พอดีรถพี่จะพ้นแต่มันไม่พ้น
พี่บอกแฟนว่าเร่งเลยเร่งเลยอะไรอย่างนี้แบบให้ให้พ้นไง

ใหญ่มันล้มมาข้างหน้ารถพี่เลย

นะ แบบไม่รู้จะหนีไปทางไหนแล้วอะ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเรานะครับเราไปสำรวจความทุกข์ร้อนของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
หลังจากที่ประสบเหตุการณ์นี้นะครับผ่านมาหนึ่งวัน
นี่นะฮะนี่คือคุณตาสรุธเครือทวีโชธ อายุแปดสิบปีแล้ว
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
คุณตาสรุธแกเป็นเจ้าของตึกแถวสองคูหานะครับ
เปิดเป็นร้านขายยางรถยนต์อยู่นะฮะ
อยู่ใกล้กับตึกที่ถูกคานเหล็กหล่นลงมาทับนะฮะ
นี่ฮะดูสิตยางยนต์นี่นะครับ
คุณตาสรุธบอกว่าตั้งแต่โครงการนี้ก่อสร้างมาสร้างความเดือดร้อนให้กับธุรกิจของเขามาก
ขาดรายได้เพราะลูกค้าเข้ามาใช้บริการลำบากต้องแบกรับค่าใช้จ่าย

เหตุการณ์เมื่อวานนี้ทำให้กังวลเรื่องแรงสั่นสะเทือน
ว่าจะกระทบมาถึงโครงสร้างตึกที่ปลูกสร้างมาเกือบสี่สิบปีหรือไม่
กำลังรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เขตรัฐกระบังก็ติดต่อมาให้ความช่วยเหลือแล้ว
โดยบอกว่าจะให้ทางร้านของคุณตาสรุธเนี่ย
จะออกค่าโรงแรมที่พักให้นะกับครอบครัวให้เดือนละ แปดพัน บาท
เพราะยังไงก็ไม่สามารถนอนที่นี่ได้อยู่ไม่ได้แล้ว
แต่ให้สำรองจ่ายไปก่อนแล้วเอาใบเสร็จเนี่ยมาเบิกกับเขตลาดกระบังตอนหลัง
ซึ่งยังกังวลว่าสุดท้ายจะเบิกได้จริงหรือไม่
ไม่รู้ไม่รู้จะชดเชยให้ยังไงแล้วเดือดร้อนหลายหลังนะในนี่
มีชาวบ้านนะฮะที่อาศัยอยู่ในอาคารที่ถูกโครงเหล็กสีฟ้าถล่มใส่เลย
นะครับคุณอภิชาติเหล่าศรีนาศนะครับ นี่บอกครอบครัวมีกันอยู่สิบ
ตอนนี้ต้องแยกย้ายกันไปหาที่นอนคนละที่ ทุกคนยังขวัญภาวะนะครับ
นอนไม่หลับเลยตอนนี้ ก็ไปหาที่เช่าอยู่อาศัยกันชั่วคราวก่อน
ส่วนการช่วยเหลือทางบริษัทผู้รับเหมายังไม่ได้ติดต่อเข้ามา
สภาพจิตใจทุกคนย่ำแย่มาก แล้วเขาทำเป็นอู่นะฮะ
มีรถลูกค้าน้องชายที่มาซ่อมที่อู่เนี่ยพังเสียหายด้วย
เรื่องต้นทางเขตบอกจะดูแลให้เกี่ยวกับเรื่องของประกัน
แต่ว่าค่าส่วนต่างต่างเนี่ยให้ไปเรียกเอากับบริษัทผู้รับเหมา
ที่โครงสร้างถล่มนะครับ
ซึ่งก็เคราะห์ดีหน่อยที่เจ้าของรถเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ
ก็เลยไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายมาอย่างน้องชาย
บ้านหาที่เช่าอยู่ครับ ชั่วคราวไปก่อนครับแล้วก็ทาง
เขาก็มาช่วยเยียวยาให้เรื่องค่าค่าเช่าตอนนี้ก่อน ใช่ครับ ทางเขตใช่ไหม แล้วทางทางเขตให้ให้เท่าไหร่ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เพราะน้องน้องสะพ้ายเป็นคนคุยครับ
ทางผมว่ายังครับแต่น้องทางน้องผมไม่รู้ว่าคุยกันหรือยัง แต่ทางตัวพี่เขายังไม่ได้ติดต่อมา ใช่ครับ ท่านผู้ชมครับโครงการก่อสร้างทางยกระดับถนนอ่อนนุชและกระบังเนี่ยนะฮะ
สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการจราจรนะครับ
ถนนเส้นนี้เนี่ยปกติด้านล่างนะครับ

อีกฝั่งหนึ่งก็จากอ่อนนุษย์ไปหลวงแพ่ง
ตอนนี้แน่นอนว่าต้องปิดการจราจรนะครับ
ทางตำรวจนครบานเนี่ยบอกว่าขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางเลยฮะ
ตั้งแต่วันนี้นะฮะความจริงตั้งแต่เมื่อคืนที่เกิดเหตุนะครับ
จนกว่าจะดำเนินการลื้อถอนโครงสร้างคานสะพานแล้วเสร็จนะครับ
เส้นทางที่ปิดการจราจรคือถนนหลวงแพ่งฝั่งขาเข้า
ตั้งแต่หน้าห้างเทสโกโลตัสหลวงแพ่งถึงทางเข้าสอนอจระเข้น้อยนะครับ
แล้วก็แนะนำให้ใช้เส้นทางถนนฉลองกรุง
ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพชนบุรีสายใหม่

ยกเว้นช่วงหน้าห้างสรรพสินค้าเทสโกโลตัสหลวงแพ่ง
ถึงทางเข้าสอนอจรเข้น้อยถนนหลวงแพ่งฝั่งขาออก
ถนนโยธาธิการแล้วก็ถนนลากระบังนะครับ
ส่วนศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรประชาสมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
หากมีการเปิดการจราจรเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะฮะ
ถ้าท่านสอบถามเส้นทางเรื่องการเลี่ยงอะไรต่างหรือว่าเสร็จหรือยังเนี่ยนะครับ
ก็โทรไปถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะอย่างที่พี่อุ๋ยบอกค่ะคือต้องเลี่ยงเส้นทางจุดที่เกิดเหตุนะคะ
อย่างน้อยน่าจะสักประมาณเจ็ดวัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็กำลังรื้อนะคะซากของโครงสร้างที่ถล่มลงมา
แล้วก็พยายามจะเคลียร์พื้นที่ก็กว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติอะค่ะ
น่าจะสักเจ็ดวันได้แต่ว่าเรื่องของการเคลียร์พื้นที่เนี่ย

อย่างเช่นช่วงเช้าวันนี้ฝนตกค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมครับ

โครงสร้างสะพานทางยกระดับลาดกระบังอ่อนนุษย์
ตอนเช้าฝนตกก็เป็นปัญหานะคะ
รองปลัดกรุงเทพมหานครนายณรงค์เรืองศรี
ผู้อำนวยการเขตลาดกระบังนายชัช
ยาขำจันทร์ก็ลงพื้นที่ไปประเมินและวางแผนการเคลื่อนย้ายโครงสร้างตรงนี้
รองปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่าจะเร่งรื้อโครงสร้างที่เสียหาย
เนื่องจากกระทบกับการจราจร
ให้ผู้รับเหมานำรถเครนขนาด สองร้อย ตันและ ห้าสิบ ตัน
พยุงตัวโครงสร้างและตัดชิ้นส่วนที่เสียหาย
จะได้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายค่ะ
คือโครงเหล็กมันมีขนาดใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมค่ะน้ำหนักเยอะ
ก็เลยต้องเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวัง
แล้วแถมอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันด้วย
แล้วก็ต้องระวังแบบทุกด้านเลยนะคะ
น่าจะสักเจ็ดวันถึงจะสามารถกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ทีนี้สำคัญเลยค่ะสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เรื่องของสาเหตุยังต้องรอการวิเคราะห์ข้อมูลหลายส่วนประกอบกัน
มีการนำโดรนขึ้นถ่ายภาพมุมสูงเพิ่มเติม
เพื่อนำมาวิเคราะห์การเคลื่อนตัวของโครงสร้าง
ร่วมกับภาพที่ได้มาก่อนหน้านี้
ก็ได้มีการสั่งระงับการก่อสร้างไปก่อน

กว่าจะหาแนวทางแก้ไขได้อย่างปลอดภัย
และถูกต้องตามหลักวิศวกรรมค่ะ เร่งรัดในเรื่องของการที่จะรื้อโครงสร้างที่
เจ็ดวัน ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ใช้รถเครนนำสลิง

มีเจ้าหน้าที่ชุดดับเพลิงคอยฉีดน้ำหล่อเลี้ยงกัน
จากการรื้อซากเหล็กที่ทับซากรถยนต์
เกรงว่าจะก่อตัวแล้วก็เป็นไฟลุกไหม้นะคะ
ก็ต้องฉีดน้ำประคองเอาไว้แบบนี้
ส่วนช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา
คุณพิธาริมเจริญรัฐแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
พักเก้าไกลวีดีโอคอร์ผ่านทางนายชุมพลหลักคำ
อดีตผู้สมัครพรรคก้าวไกลสสเขตลาดกระบัง
มาพูดคุยให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานนะคะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะ
ครอบครัวของคุณชัดชัยประเสริฐวิศวกรโครงการที่เสียชีวิตนะคะ
ได้พาลูกชายสองคนอายุหกขวบและสิบสามปี
มาที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ยื่นเอกสารเตรียมรับร่างของคุณชัดชัย
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพังกิ่ง
อำเภอกงหลาจังหวัดพัทธลุงในวันพรุ่งนี้
ภรรยาของคุณชัดชัยค่ะคุณวินุษย์
บอกว่าผลการชนะสูตรเนี่ยค่ะ
สาเหตุของการเสียชีวิตก็คือของแข็งกระแทกบริเวณศีรษะ
ภรรยาบอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรวดเร็วเกินไป
ทำใจไม่ได้จริงที่ผ่านมาสามีรัก
และทุ่มเทกับการทำงานเป็นอย่างมากนะคะ
ทางด้านของตำรวจค่ะผู้กำกับการสนจระเข้น้อย
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจสอบปากคำพยานนะคะเจ็ดปาก
ก็คือคุยกับคนเจ็บด้วยคนเจ็บที่พอจะให้ข้อมูลได้นะคะ
รวมถึงคุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
จะมีการดำเนินการแจ้งข้อหากับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ได้มีการติดต่อผู้รับเหมาก่อสร้างให้มาให้ปากคำแล้ว
แต่เจ้าตัวบอกว่ายังต้องเร่งกู้ซากโครงสร้างที่ถล่มลงมา
และตอนนี้ยังไม่ได้คุยเรื่องเยียวยาเลยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยมีรถยนต์เสียหายสองคันนำออกไปได้แล้วหนึ่งคัน
และเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บที่ยังคงรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล สิบห้า คนนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสองรายค่ะ